และวันสำคัญวันนี้วันพฤชมงคลนะครับ
การเสี่ยงทายของพระยาแรกนา
และพระโคในงานพระราชพิธีพืชมงคล
จรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับ
เสี่ยงทายออกมาและพยากรว่าปีนี้
จะเป็นปีที่น้ำมากนะครับ
โดยนายทองเปลวกองจันทร์ประหลัดกระทรวงเกษตรและสากร

ได้ตั้งสัตยาธิษฐานหยิบผ้านุ่งเสี่ยงทาย
ได้ผ้าสี่คืบพยากรว่าน้ำจะมากสักหน่อย
นาในที่ดอนจะได้ผลบริบูรณ์ดี
นาในที่รุ่มอาจจะเสียหายได้ผลไม่เต็มที่นะครับ
ส่วนการเสี่ยงทายของกินเจ็ดสิ่งได้แก่ข้าวเปลือกข้าวโพด
น้ำย่าถั่วงาและเหล้าที่ตั้งเลี้ยงพระโค
ผลปรากฏว่าพระโคกินน้ำกับย่า
พยากรว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร
ธัญญาหารพลาหารพักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี
พระโคกินถั่วพลาหารพักษาหารจะอุดมสมบูรณ์ดี

พยากรว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้น
การค้าขายกับต่างประเทศจะดีขึ้น
และเศรษฐกิจจะรุ่งเรืองนะครับ